คนนี้เลยแอนนากลึกคนนี้
เขาบอกว่าเขาคิดถึงบ้านมากเลยเพราะว่าอะไร
หนูเนี่ยคิดฮอดกับข้าวบ้านคักหลายค่ะพี่ค่ะ
นี่สวยแบบนี้สวยเนอะ
ต้องบอกก่อนว่าแอนน่ากลึกค่ะเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน
บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องค่ายบ้านเฮ้าเนี่ยแหละ
อยู่ริมฝั่งโค้งเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เขาจัดงานบุญบ้างไฟแบบใหญ่นะนะ
แล้วด้วยความที่ช่วงหลังค่ะน้องแอนน่านะลุยถ่ายละครติดติดกันไม่หยุดเลย
ยังไม่มีโอกาสได้กลับไปต่างจังหวัดให้หายให้ไปหายายสักทีนึง
ซึ่งล่าสุดค่ะหลังปิดกล้องละครแอนน่าเนี่ยก็แพนกลับจังหวัดมหาสารคาม
ใช่ค่ะตำๆจริงๆหนูชอบป่นมะเขือมะเขือมันจะมีความแบบหอมหอมหอมหอมเผ็ดๆหน่อยๆแซ่บๆนัวๆเอาข้าวเหนียวจ้ำ

ซุเทื่อที่ไปก็คือจะบอกให้ยายน่ะแบบว่าห่อกลับมาให้นำจ้ะ

ผู้เดียวอะจ๊ะ

โอ้ไม่เหงานะจ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแจ๊กกะลินก็ปอบไปเรียบร้อยนะคะ
ให้กำลังใจแอนน่าด้วยนะคะติดตามผลงานเธอได้
รวมไปถึงแฟชั่นเด็ดที่แอนน่าเนี่ยได้มาขึ้นปกมาลัยไทยรัฐเป็นครั้งแรกด้วย
คุณผู้ชมดูซะก่อนออร่านางเอกออใจโอ้ยบอกเลยว่าสวย
ขาวมากเลยหุ่นเขาดีมากเลยนะใส่สีอะไรก็
อยู่มาสิบปีแล้วนะไทยรัฐยังไม่ได้ขึ้นมาลัยไทยรัฐกับเขาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเธอจะอยากขึ้นมาลัยไทยรัฐจากบทสายฝน
รบกวนเอฟซีช่วยแจ้งเรื่องไปที่ไทยรัฐด้วย
ฉันต้องเขียนบอกใครดีเนี่ย ฉันไม่รู้จะบอกใครฉันอยากลงมาลัยไทยรัฐ
ปกพรุ่งนี้สิบเอ็ดเดือนกันยายนอาจจะเป็นสายฝนหรือว่าเชอรี่ของเราก็เป็นได้
คุณผู้ชมบอกเตรียมเลยเอาหนังสือพิมพ์ห่อเลยดีป่ะ